ผู้ชมเคยเห็นคนแชร์เรื่องว่านจักจั่นไหมว่าถ้าเอามาต้มกินกับน้ำดื่มเป็นประจำทุกวันทุกวันเนี่ยจะบรรเทาโรคได้
เรื่องนี้นักวิชาการมาให้ความเห็นแล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้
แต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องนี้ก่อนครับ ต้องเตือนต้องระวังกัน เพราะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตือนประชาชนให้ระวังโรคไข้เลือดออกครับ
ระบาดมากมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ครึ่งปีแรกเนี่ยป่วยไปแล้วกว่าหมื่นกว่ารายครับ
รายเสียชีวิตไป สิบห้า รายมากกว่าปีที่แล้วถึง สี่ เท่า ถือว่าสูงสุดในรอบ สาม ปีเลย และพบว่านักเรียนอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปี ป่วยสูงสุด และมีแนวโน้มผู้ป่วยสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะเข้าหน้าฝนแล้ว
พื้นที่ที่พบผู้ป่วยสูงสุดมีกรุงเทพน่านแม่ฮ่องสอนระยองจันทบุรีและตราดครับ
ช่วงนี้ก็อย่าให้มีน้ำขังในบริเวณบ้านนะครับ
ส่วนเรื่องนี้อยากเตือนดังเลยครับว่าอย่าหากินเพราะอันตรายถึงตายได้ครับ
อย่างอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับโพสต์เตือนภัยเกี่ยวกับว่านจักรจันทร์ที่บางคนเนี่ยไปขุดเก็บ
แล้วมามองว่าเป็นวัตถุมงคลบางคนเอาไปต้มน้ำดื่มนะแล้วมาดื่มกันดื่มกันเชื่อว่าจะช่วยรักษาโรค
แล้วอาจารย์เจตบอกว่าจริงแล้วมันไม่ใช่พืชไม่ใช่ว่านแต่เป็นตัวอ่อนของจักรจันทร์ที่ตายแล้วครับ
เชื้อราเต็มตัวเลยถ้ากินเข้าไปนี่เป็นอันตรายคลื่นไส้อาจจะถ่ายเหลวชักหรือถึงขั้นรุนแรงเสียชีวิตได้ครับ
ในอดีตเนี่ยมีคนเอาว่านจักจั่นไปกินแล้วเกิดเป็นพิษกระทันหันมีอาการชักมาแล้วฉะนั้นอย่าหากินว่านจักจั่นนะครับ
ส่วนสภาพอากาศวันนี้ครับยังมีฝนตกหนักฉะนั้นออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มด้วยครับ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศวันนี้ว่าร่องมรสุมยังพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือทำให้ภาคเหนืออีสานตะวันออกและภาคใต้เนี่ยมีฝนตก
บางจังหวัดจะมีฝนตกหนักด้วยครับ ก็จะมีอย่างที่ภาคเหนือเนี่ยตกหนักที่ตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและพะเยา
ภาคอีสานก็จะมีภาคกลางภาคใต้ จะฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดและภาคตะวันออกเนี่ยตกหนักที่จันทบุรีและตราดครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครมีฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับ